แต่ว่าพี่รอปภท่านนี้ผมบอกเลยนะ
ยิ้มแก้มปริเลยเป็นที่รักของลูกบ้านมาก
ใช่ทำงานมาสิบปีปีใหม่ทั้งที
แล้วไปดูซิว่าลูกบ้านจะให้อะไรครับ
ค่ะ นี่ คุณ คุณดูสิ โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ก็มาทุกหลังอะสองร้อยกล่องคุณผู้ชมคือมาทุกบ้าน
นะครับเอามาให้พี่รบพอทั้งหลาย
นี่คุณป้าเดินมาเขียนบ้านเลขที่แปะเอาไว้
ทับหนึ่งสี่หก สามสิบสามทับหนึ่งห้าสามอะไรอย่างนี้
นี่ดูสิมาหมดเลยเป็นกล่องของขวัญเต็มร้อยกล่องครับ
คุณดิฉันจำได้บรรยากาศแบบนี้มันจะเกิดขึ้นทุกปีใหม่

บ้านพัดศรหนึ่งอยู่ที่ครองสามคลองหลวงปฐุมธานี

รปภทำงานดีมากจนลูกบ้านบอกว่า
เฮ้ยคุณทำงานคุณดูแลความปลอดภัย
ให้พวกเราลูกบ้านทุกคนอุ่นใจปีใหม่

ลูกบ้านรักมากเอามอบให้แบบนี้ทุกปี
คือขอบคุณที่ดูแลอย่างเรียบร้อย

ไปตรวจสอบของขวัญยังอยู่สองร้อยกว่ากล่อง
แต่ละกล่องมีบ้านเลขที่แปะเอาไว้ทุกกล่องทุกชิ้น

นักข่าวไปเจอนาย วิรสัก หาดดา

แล้วก็นายสมเกียจโอภาษเพิ่มพงศ์
อันนี้เป็นประธานนิติบุคคลหมู่บ้านพัดศรหนึ่ง
ก็ยืนให้กำลังใจรอปภ.
แล้วก็ดูเพื่อนบ้านลูกบ้านเดิน

มันกลายเป็นประเพณีที่ทำกันทุกปีในหมู่บ้านนี้แล้ว
ซึ่งรอปภเนี่ยเป็นลูกจ้างของนิติก็จริง

นิติเองก็จะมีการเลี้ยงโต๊ะจีนให้อยู่แล้วแต่ว่าในขณะนี้มันมีเรื่องของโควิด
งานเลี้ยงโต๊ะจีนก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการมอบเงินโบนัส
หมายถึงว่านิติเองเอาเงินโบนัสให้กับตบพ.
แต่ของขวัญเนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกบ้านเขาเอามาตอบแทนให้กับรบพอในการทำหน้าที่นะฮะ
ไปฟังเสียงประธานนิติหมู่บ้านนี้ครับ เป็นประเพณีของหมู่บ้านปสหนึ่งไปแล้วนะครับ
สำหรับของขวัญที่มอบให้กับให้กับรอปภรอปภเนี่ยเป็นลูกจ้างของนิติบุคคลนะครับ
แล้วก็ปกติแล้วทุกปีที่ผ่านมา เราจะมีงานเลี้ยงโต๊ะจีนให้กับสมาชิก
แล้วก็ให้กับรอปภแต่สองปีที่ผ่านมามันเกิดภาวะโควิด
ทางนิติบุคคลก็เลยก็เลยจะเปลี่ยนมาเป็นการมอบมอบเงินมอบเงินนะครับ
เป็นโบนัสให้กับให้กับรอพอทุกนายเป็นนะครับ มันเป็นภาพที่ที่เอ่อ
ที่ดีสำหรับสำหรับสมาชิกลูกบ้านเราที่รักรอพอเหมือนกับหนึ่งในครอบครัวของเรานะครับ
เราพอเราจะดูแลทุกอย่างในในหมู่บ้านเวลาที่ลูกบ้านเราไม่อยู่
เราก็จะดูแลให้รดน้ำต้นไม้ให้ให้อาหารสุนัขให้อาหารแมวให้นะครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ที่ยึดถือเป็นเป็นธรรมเนียมสำหรับชาวพระสอนหนึ่งแล้วครับ
ดีจังเลยตัวแทนลูกบ้านบอกว่าจริงแล้วพวกเขาเนี่ย
รู้สึกว่ารบพอเนี่ยเหมือนคนในครอบครัวอยู่กันมาเป็นสิบปี
ประทับใจดูแลดีอย่างที่บอกไปลดน้ำต้นไม้ให้ให้อาหารหมาแมวให้ก็มี
คุณคิดดูเอาน้ำล้นโทรหารอปภแทงน้ำล้นโทรหารอปภ.
มีอะไรอีกงูเข้าบ้านตัวเงินตัวทองตัวจิ๋วเข้าบ้านกับรอปภนั่นแหละ
ลูกบ้านไม่อยู่ก็ไปให้อาหารหมาอาหารแมวให้นะฮะหัวหน้ารอปภคุณไกรทองเหมือนภูเขียว
ว่าผมดีใจมากนะที่ที่เชื่อใจทีมของเขานะฮะต้องขอบคุณมากเลย
เพราะว่าประธานเองเขาก็คอยที่จะคอยฝึกในเรื่องของการให้บริการลูกบ้านอย่างเต็มที่
พวกเขาก็ดีใจแล้วก็ทำเต็มที่นะฮะเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้ลูกบ้านเห็นว่าเขาเป็นลูกเป็นหลาน
เพราะว่าเขาเนี่ยบริการอย่างใกล้ชิดเวลาเจอลูกบ้านก็จะมีการสวัสดีทักกันตอนเช้าทักกันตอนเย็น
ทุกคนก็เลยเมตตารักไข้กันและไว้เนื้อเชื่อใจกันก็ทำให้ลูกบ้านเนี่ยประทับใจนะฮะ
ต่างฝ่ายต่างดูแลซึ่งกันและกันแบบนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราชื่นชมนะครับ อืม คุณผู้ชมคะจะปีใหม่แบบ